เดี๋ยวพาย้อนไปดูสมัยตลกคาเฟ่หน่อย

แต่ตลกดังมีเยอะก็จะเป็นรายการทีวีรายการต่างอะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะ

มีตลกคาเฟ่ในยุคสมัยที่ยุคคาเฟ่กำลังแบบเฟื่องฟูอยู่คนหนึ่งนะฮะ

เราทำลูกศรชี้ไว้แล้ว ให้ดูก่อนนะพี่นกแก้วนะพี่นกแก้วตลกคาเฟ่นะฮะ
เฮ้ย ไอ้ไม่ตี เฮ้ยพอแล้ว

ไอ้ไม่ตีแฉ
มันเป็นร้านอาหารแห่งหนึ่งนะฮะ แถวแถวบางมดนะ

อันนี้เขา วงการตลกเขาบอกมันไม่เจ็บหรอกน้องมิ้น
นี่เสียงมันดังแต่มันไม่เจ็บ

อันนี้คือพี่นกแก้วนะฮะปัจจุบันอายุหกสิบปีนะฮะ
คือแหมจะใช้ปกติตลกเขาต้องมีนามสกุลใช่ไหม
ค่ะใช่ต่อท้ายว่าแบบคณะไหนวงไหนใช่ไหม
แต่ว่าพี่นกแก้วเนี่ยแกอยู่หลายคณะยุคตลกคาเฟ่เฟื่องฟูนะ
อ่าอยู่กับพี่หม่ำจกมกนะพี่เต่าเชิญยิ้มพี่โหน่งชาชา
ช่าอีกหลายคณะจนคาเฟ่เนี่ยหมดยุคไปก็ตกงานไม่มีงานทำ
นะฮะล่าสุดมีคนไปเจอนะฮะพี่นกแก้วนะครับ
หรือว่านายประเสริฐยังปรางวัยหกสิบปีนะครับ
ไปอยู่แถวงานวัดแถวบางบัวทองในพื้นที่นนทบุรีนะฮะ
อยู่กับภรรยาที่ชื่อมดดำนะฮะนี่เล่นดนตรงดนตรีนะครับ
อ่า ดนตรีเปิดหมวกอะไรก็ว่ากันไปตรงนั้นน่ะ
คนก็เลยเอ๊ะตกลงยังไงตลกคาเฟ่ตอนนี้ต้องมาสู้ชีวิตขนาดนี้เหรอ
ตลกตกอับหรืออะไรยังไงพี่นกแก้วบอกว่ายุคที่ตลกคาเฟ่เฟื่องฟูเนี่ย
ทีนี้พอหมดยุคตลกคาเฟ่ไม่ได้ไปเป็นตลกดังทางทีวีหรือว่ารายการอะไรต่างต่อเนี่ย
ก็ตกงานไม่มีงานทำที่ผ่านมาชีวิตก็ลำบาก
นี่พี่นกแก้วนะซ้ายมือนะฮะ น้ำนี่ต้องไปอาบตาม ตามคลองอะ เมื่อก่อนเคยเป็นช่างเชื่อม
แต่ตอนนี้ทำไม่ไหวแล้วตาเริ่มมองไม่เห็นหกสิบแล้ว ต้องไปลอกตานะแถมเป็นโรคไตระยะสุดท้ายอีก
นกแก้วบอกว่าจริงตอนนี้เนี่ยก็ยังอยู่ในคณะตลกของอ้อมเอสโซเชิญยิ้มนะ
แต่ระยะหลังคณะไม่มีงานก็ต้องมาร้องเพลงเปิดหมวกตามงานวัดก็มากับเมียนี่แหละ
เพื่อหารายได้ประทังชีวิต ไม่มีลูก เมียก็ป่วยเส้นเลือดในสมองตีบมีโรคหัวใจด้วย
ต้องใช้เงินหาหมอกันเป็นประจำบางวันเล่นดนตรีเปิดหมวกหาเงินได้สองสามร้อยก็พออยู่ได้
โดยขณะนี้ก็จะไปตามพื้นที่งานวัดต่างแล้วฮะแถวนนทบุรี
พักอาศัยชายคาก็ไปอยู่ตาม ที่เก็บศพ
บางทีต้องไปนอนตามนั้นก็มีตามริมเต็นต์ของเขาอะ

หรือบางทีไปกางเต็นต์นอนเอาแผ่นไวนิวเนี่ยมาปิดมากันแดดกันฝน
พอตกเย็นก็ลากลำโพงถือไมค์ไปร้องเพลงตามงานวัดตามพื้นที่ตลาดต่าง

มีกันอยู่สองคนนี่เห็นไหมค่ะ
เขามีอาคารสถานที่ของวัดที่แบบเก็บศพอย่างนี้
หาผ้าใบมาบังแล้วก็นอนกันอย่างนี้ฮะ

ช่วงต่อที่สุดคือไม่ว่าเงินไม่มีตอนนี้มาอยู่ด้วยกันแล้วล่ะ
มันไม่มีครับค่าน้ำแค่ไม่เท่าไหร่แค่ร้อยห้าสิบเอง
แต่ว่าตรงช่วงนั้นที่ว่าที่ว่าปิดคาเฟ่ปิดอะ
แต่ว่าอยู่กับน้องนั่นแหละน้องคนจ่าย
แต่นี่เราว่าผมเป็นคนที่ขี้เกรงใจเงินแค่ร้อยห้าสิบ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่มีตังค์จ่ายแล้ว

เคยถึงไม่มีขนาดนั้น
แต่ตรงนี้หมายความว่า ยังหากินได้อยู่
แต่ตอนนั้นยังไม่ได้มีอะไรทำมีแต่ตลกอย่างเดียว

คณะทีมแตกจบ
เงินมันก็มีอยู่แต่ว่า ใช้ไปใช้ไป
พี่นกแก้วก็เลยฝากขอบคุณทุกคนที่เห็นข่าว

บางคนก็จำได้ ให้กำลังใจมาก็มีล่าสุดมีญาติพี่น้องทราบข่าว
เขาก็โทรมาหาโอนเงินมาให้ก็มีตอนนี้ก็ยังยืนยันว่าก็จะทำอาชีพแบบนี้ต่อไป
ร้องเพลงเปิดหมวกตามงานวัดตามตลาดต่างเพื่อหาเงินดูแลตัวเอง
แล้วก็ภรรยาเหลือกันอยู่แค่สองคน แล้วก็ช่วยเป็นสื่อกลางให้
เผื่อสมาคมตลกทราบข่าวอาจจะเข้ามาดูแลหรือว่าช่วยเหลือบ้าง ค่ะ